มาดูความคืบหน้าเรื่องของการคุมตัวแก่นำกปปสทั้งแปดคนหน่อยครับ
หลังจากที่นอนเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปสองคืน
ล่าสุดสารได้อนุญาตให้ประกันตัวแล้วนะครับ
นายสวัสดิ์เจริญผลครับทีมทนายความกลุ่มผู้ชุมนุมกปปศเปิดเผยว่า
สารอุทธรณ์มีคำสั่งพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราวอดีตแก่นำกปปสทั้งแปดคนแล้ว
เนื่องจากที่ผ่านมานะครับในศาลชั้นต้นนั้นจำเลยทุกคนก็ไม่ได้มีพฤติการหลบหนี
แล้วก็เคยได้รับการประกันตัวแต่สารเองก็ได้กำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติม
คือราคาประกันที่เพิ่มขึ้นเป็นแปดแสนบาท
จากเดิมสารชั้นต้นตีมราคาที่หกแสนบาทแล้วก็ห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
แต่จะได้รับอนุญาตครับ
ในหลักของข้อยกเว้นที่จะไม่ให้ประกันนั้นต้อง ดูว่าหนึ่งจำเลยเป็นการหลบหนีหรือไม่ ศาลอุทธรณ์บอกเราไม่มีพฤติการหลบหนี นะครับ แล้วก็ได้แบบตามคำสั่งศาลอย่างเคร่งครัดพิจารณาพฤติการความหนักเบาแห่งข้อหาแล้ว ก็เห็นสมควร ให้ปล่อยตัวชั่วคราว นอกจากนี้ทนายความก็บอกด้วยนะคะว่าขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ยทีมทนายเองก็จะมีการวางหลักทรัพย์เพิ่ม สองแสน บาท

หลังจากนั้นศาลก็จะมีการออกหมายปล่อยตัว
ทางเจ้าหน้าที่ราชธรรมก็จะถือหมายปล่อยตัวไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพอันนี้ก็เป็นไปตามขั้นตอน
แต่ยังระบุไม่ได้นะคะว่าจะถูกปล่อยตัวในช่วงเวลาไหน
แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะที่ศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัว
รวมถึงขอบคุณพี่น้องที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอดด้วยนะคะ
ทีที่ศาลอุทธรณ์นั้นมีคำสั่งให้ปล่อยตัวชั่วคราวทั้งแปดอดีตแกนนำกปปส.
ก็มีกลุ่มมวลชนจำนวนนึงครับนำดอกกุหลาบสีแดงแล้วก็สีชมพูกว่า หนึ่งพัน ดอกนะครับ
เตรียมไปรอต้อนรับทั้งแปดคนอยู่หน้าเรือนจำด้วย
ส่วนใหญ่ก็บอกดีใจครับที่ทั้งแปดคนจะได้ออกมา
พร้อมกับมองว่าที่ผ่านมาทุกคนก็ได้ยึดมั่นในอุดมการ
แล้วก็ปฏิบัติภายใต้กฎหมายมาตลอดนะครับ